พูดถึงเรื่องของการรีวิวสินค้าออนไลน์ต่างเนี่ยนะคะ
เวลาผู้ซื้อที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไร
ส่วนหนึ่งก็มาจากภาพแบบนี้ภาพเหล่านี้
ภาพที่ดารารีวิว
แสดงว่าถ้าดารารีวิวสินค้าชนิดนี้ก็น่าจะมีความเชื่อถือ
พอที่เราจะซื้อมารับประทานได้มาทาหน้าเราได้มาทาตัวเราได้
คือบางทีเราไม่อ่านเลยนะว่าผลิตภัณฑ์มีสารประกอบอะไรบ้าง
เราไม่อ่านเลยสถานที่ผลิตที่ไหน
เราไม่อ่านเลยด้วยซ้ำนะฮะว่าใช้อย่างไร
แล้วเราไม่ได้ตรวจสอบด้วยว่าออยเป็นออยออยทัพสองพันห้า

แต่เรารู้ว่าดาราเขาใช้ นะครับ อ่า
แล้วก็ดาราต่างที่เคยถือผลิตภัณฑ์เมจิกสกิน
อาทิคุณกันกันตะถาวร

คุณนนทพรหรือหญิงแย้
แล้วก็พี่ม้าออนภา
ก็บรรดาดาราเหล่านี้นะคะพอมีพอทราบข่าวเนี่ย

ก็ต้องถามไปที่ผู้จัดการแหละค่ะ
เพราะว่าก็ติดต่อถึงเขานี่ก็อาจจะยากเหมือนกันนะคะ

ผู้จัดหลายรายพูดเป็นเสียงเดียวกัน

แทบจะไม่มีดาราคนไหนในประเทศนี้
ที่ไม่รีวิวสินค้าของแบรนด์นี้

ทีมข่าวของเราก็เลยสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
จ้าคุณเพชจ้าคะได้ทราบข่าวนี้หรือยัง

เพื่อที่จะให้คุณเพชจ้าเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ดีเจเพชจ้าเล่าเพิ่มเติมบอกรับรีวิวมามากแล้ว
และจากกรณีที่เกิดขึ้นดาราเองก็ถือว่าตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะ

อยากจะให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับศิลปินและดารา

ฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะจากคุณเพชรจ้าค่ะ
จากข่าวนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย
แต่ว่าคือมาตรฐานในการที่เราเนี่ยจะรีวิวเนี่ย เราต้องดูก่อนเลยว่ามีอย.ไหม
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเราจะรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเขาปลอมเลขอย.ขึ้นมาเนี่ย
ตัวของดาราเองเนี่ยไม่สามารถรู้ได้เลย
เพราะคือเขาก็ถ้าแบบทำผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้นหลอกเรามาตั้งแต่ต้นเราเป็นผู้เสียหาย

เอ่อเหมือนกับบอกว่ามี ดาราคนอื่นที่เคยทำงานกับเขา
ซึ่งเขาก็บอกชื่อมาเต็มไปหมดเลย
เราก็มีความรู้สึกว่าอ่าโอเค
สินค้าตัวนี้นี่คือน่าจะน่าจะเชื่อถือได้
ก็อยากจะฝากทางไทยรัฐนะครับ ว่า ค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่แบบเอาเปรียบผู้บริโภคเอาเปรียบ
นักแสดงนะครับเราก็ เราก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด
เพราะว่า ท้ายที่สุดเราเป็นคนเสียทั้งหมดเลย
นอกจากดีเจเพชรจ้าแล้วยังมีอีกหลายคน
แล้วถ้าย้อนกลับไปประมาณสองเดือนเนี่ย

ในช่วงนั้นนะคะเธอก็ได้เขาเรียกว่าอะไร
สรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีมันดีจริงหรือไม่ดีจริง

แต่ที่ยืนยันคือความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง

และให้สินค้าดังกล่าวเลิกนำภาพเธอออกมาแอบอ้าง

เราคือดาราที่จะมีคนมาให้เรารีวิวอย่างนี้

ฉะนั้นตรงนี้เมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ทีนี้เราก็บอกเขาว่าเออเราเราไม่สบายใจเราขอลบทิ้ง

ก็ที่ปรากฏเป็นภาพปันสุธตาสายป่านอภิญญา
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไปที่

ซึ่งเคยรีวิวสินค้าเราสอบถามว่า
ทราบหรือไม่ว่าสินค้าที่เคยรีวิวผิดกฎหมาย
ผู้จัดการก็ตอบนะตอบว่า
ทราบหลังจากที่เป็นข่าวดังนะ
ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาทราบจากที่เป็นข่าวนี่แหละ

เป็นขั้นตอนตามปกติเฉกเช่นเดียวกับสินค้าแบรนด์อื่น
ผู้จัดการเห็นว่าดาราในวงการมากมายรีวิว
จึงไม่ได้เอกใจว่าสินค้าผิดกฎหมาย
อีกทั้งโพสต์เพียง สิบห้า วันก็ลบออก
คือมันเป็นไปตามสัญญาที่เขาตกลงกันไว้
กี่วันกี่วันกี่วีคกี่สัปดาห์
ไม่ได้เป็นการโพสต์และมีเรื่อยไป
โพสต์ สิบห้า วันแล้วก็ลบออกไป
และหากเจ้าหน้าที่ต้องการเรียกไปให้ข้อมูล
ผู้จัดการบอกยินดีปฏิบัติตามทุกอย่าง

เนื่องจากไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการผลิต
เขาเป็นคนรีวิวตามสัญญาจ้าง
ทางด้านผู้จัดของคุณแพทย์นับประพานี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ

บอกว่าคุณแพทย์ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับสินค้า
กับการผลิตสินค้าส่วนผสมของสินค้า
แม้จะเคยรับจ้างรีวิวอาหารเสริม
และยินดีให้ข้อมูลหากเจ้าหน้าที่เรียกให้เข้าไปพบค่ะ

คือเรื่องของการรีวิวสินค้าจะมีทั้งดาราแล้วก็เน็ตไอดอล

ตกใจทันทีที่ทราบข่าวส่วนตัวไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ
แต่รับรีวิวตามที่เจ้าของสินค้าเขาบอกมา
ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนักจึงพูดอะไรไม่ได้มาก
แต่หากถูกเรียกไปสอบสวนก็พร้อมให้ความร่วมมือค่ะ อืมนะครับ